ช่วงนี้หลายพื้นที่ทั่วไทยตั้งแต่ตอนบนถึงตอนล่าง
คงต้องเจอกับความร้อนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
บางจุดบางพื้นที่อาจมีฝนตกอยู่บ้าง
ดังนั้นในระยะนี้ครับใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง

รวมไปถึงสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือแสงยูวีนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าช่วงเวลาไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษ

จากการตรวจสอบครับก็พบว่าในระยะนี้ฝนที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเราครับ
จุดที่มีการตกอยู่บ้างก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
แต่ว่าการตกนั้นก็ไม่ได้ตกเยอะเท่าไหร่นะครับ

ส่วนภาคอื่นก็จะพบว่ากลุ่มก้อนเมฆยังคงบางตานะครับ
ดังนั้นจึงทำให้แสงสามารถที่จะส่องตรงมาถึงเมืองในของเราได้เต็มๆเลยทีเดียวนะครับ
นอกจากนี้ครับหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ความร้อนนั้นเพิ่มขึ้นก็คือความชื้นจากทะเลที่พัดเข้ามา
ส่วนใหญ่ก็จะพัดเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
ซึ่งหากเราดูกราฟิกต่อไปนี่คือกราฟิกบริเวณที่มีอากาศยกตัวสูงขึ้นนะครับ
คือบริเวณที่มีอากาศร้อนอบอ้าวส่วนใหญ่ก็จะปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยนะครับ
อย่างที่ได้บอกไปว่ามีผลต่อสถานการณ์ความร้อนรวมไปถึงแสง ยู วี ที่ส่งผลต่อเมืองของเรามากน้อยแค่ไหน
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพแสดงอุณหภูมิสูงสุดนะครับตั้งแต่เมื่อวานเปรียบเทียบวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปข้างหน้านะครับ
ก็จะพบว่าจุดที่มีความร้อนสะสมเยอะๆก็คือภาคเหนือตอนล่างไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ตอนกลางนะครับแล้วก็อีสานร้อนระอุเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งมีโอกาสที่จะร้อนต่อเนื่องนะครับไปจนถึงช่วงประมาณวันจันทร์จะสังเกตว่าอุณหภูมินั้นจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เช่นเดียวกับภาคเหนือก็จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นเช่นนั้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้ปริมาณแสง ยู วี ก็จะมีบทบาทด้วยเช่นเดียวกัน
ช่วงสายครับยังคงเป็นสีเขียวนะครับก็คือยังไม่ส่งผลต่อสุขภาพมากแต่ช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงครับก็จะพบว่านี่นะครับเริ่มมีการปรากฏของสีแดงสีส้ม
นี่คือสิ่งที่คงจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับใครที่จะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งเที่ยวตามชายหาดท้องทะเลก็จะต้องระวังเรื่องของแสง ยู วี ที่มีความรุนแรงในช่วงเที่ยงด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมพุทธนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ